ขึ้นชื่อว่างูเห่าจะตัวเล็กตัวใหญ่ขนาดไหน
ฉกกัดแล้วอันตรายเท่ากัน
แต่แมวตัวนี้ฮะมันเป็นแมวเก้าชีวิต
เพราะมันถูกงูเห่าฉกแล้วมันรอดมาได้ครับ

ดูที่มันมีรอยกัดไหมตรงขามัน
หน่อย แล้วพี่บูรู้ได้ไงว่ามันคืองูเห่า นี่แหละแผลแบ

ถ้าเห็นงูแบบนี้แถวบ้านผมเขาเรียกว่าตัวมันกำลังไวเลย
นะฮะตัวเล็กลูกมันแบบนี้มันอันตรายเท่าตัวใหญ่

หลังจากมันกัดเจ้าแมวตัวนี้แล้วนะฮะงูเห่ามันก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
ยังชูคอแผ่แม่เบี้ยพร้อมฉกอยู่ตลอดเวลาแบบนี้
นี่นะฮะเห็นว่าเล็กแบบนี้อย่างที่ผมนำเรียนไปแล้วนะครับ
พิษเท่าตัวใหญ่ครับกัดตายได้
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งนะครับนำคลิปนี้มาโพสต์ลงในกลุ่มธาตุแมวระบุว่า
เจ้าแมวเหมียวตัวนี้มันเป็นแมวจรฮะคือมันมาขอข้าวที่ออฟฟิศกินเป็นประจำแหละ
แล้วก็คนพนักงานก็สนิทสนมคุ้นเคยกับมันเพราะให้ข้าวมันกินก็เลยตั้งชื่อมันว่าซูชิ
วันเกิดเหตุซูชิก็มากินข้าวตามปกตินั่นแหละครับเอ๊ะแต่ทำไมนะมันเดินเหมือนขาเจ็บๆนะฮะ
เดินกระเพกกระเพกมานะครับก็เลยเอาข้าวไปให้แมวเหลือไปเห็นเจ้างูเห่าตัวเล็กแผ่แม่เบี้ยอยู่ครับ

คือคนที่เอาไปรักษาเขาบอกเขาลุ้นตลอดตลอดเลยนะ
ตลอดการรักษารอดมาได้เป็นแมวเก้าชีวิตอย่างที่เขาว่า
แต่ยังไงนะตอนรักษาเนี่ยนะ
ไอ้เจ้าซูชิเนี่ยเขาบอกนอนโรงพยาบาลสัตว์เลยนะ

คือเอามาโพสต์ไว้ตอนนี้เนี่ยธาตุแมวจ๋าเห็นงูฉกแมว
เห็นงูกินแมวเยอะนะแล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันออกหากิน
ด้วยพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยยังไงดูแลใกล้ชิดนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นอาหารนั้นโอชะของมันครับ